อีกหนึ่งรายการนะครับที่แฟนๆฟุตบอลชาวไทยต้องเชียร์คือฟุตซอล ชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับ
ซึ่งชมบุรีบูเวฟนั้นรับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของทีมไทยและเคยเป็นแชมป์มาก่อนหน้านี้
ไปติดตามเรื่องราวของชนบุรีกันหน่อยนะครับกับรายการดับชิงแชมป์เอเชียและเรื่องราวหนึ่งทศวรรษของสโมสรพวกเขาครับ

ยังไงก็แล้วแต่ถ้วยใบนี้ต้องอยู่ในเมืองไทยให้ได้
ฉลามชนโต๊ะเล็กหรือทีมชนบุรีบูเวฟ
แม้จะมีแฟนๆกีฬาชาวไทยไม่มากนักที่จะรู้จักถึงความสำเร็จของทีมฟุตซอลทีมนี้
ที่ถูกก่อกำเนิดมาครบหนึ่งทศวรรษในปีนี้
การก่อตั้งสโมสรชนบุรีบลูเวฟ
เกิดจากการริเริ่มของบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัล
ที่ต้องการจะสร้างหลีกฟุตซอลให้แข็งแกร่ง
เพื่อจะได้มีนักฟุตซอลเพิ่มขึ้นให้กับทีมชาติไทย
จึงได้ถือกำเนิดทีมสร้างขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบสโมสรฟุตซอลอาชีพในเมืองไทย
ในขณะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึง
ถ้าใครจะคิดถึงว่าการก่อตั้งลีกก็เป็นเรื่องที่ยากแล้ว
สโมสรก็เริ่มต้นแบบไม่มีอะไรเลย ก็เริ่มมาจากศูนย์ทั้งสิ้นนะฮะ
ถ้าจะคิดถึงชลบุรีบลูเวฟนี่ก็คิดถึง ว่าการสร้างพัฒนาทีมขึ้นมา
จนกระทั่งเป็นแชมป์เอเชียได้
นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรปี สองพันห้า
ชลบุรีบลูเวฟได้สร้างปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา

ที่คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกมา เจ็ด สมัย
และที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชนบุรีบูเวฟ

ซึ่งมีเพียงสามชาติในเอเชียเท่านั้น
ที่เคยสัมผัสความสำเร็จนี้

หลังจากที่เจ็ดปีที่เราเราสร้างสโมสรมาเนี่ย
อันนี้คือผมคิดว่าเป็น ความสำเร็จที่ที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็เป็นความสำเร็จที่จับต้องได้นะครับ
ว่าสิ่งที่ทำมากับสโมสรนี้นะครับ

สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราฝัน
มันถึงจุดมุ่งหมาย
ถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ

ที่บรรดาแข้งนักฟุตซอลทีมชลบุรีบลูเวฟ
ต้องการคือจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้ง

คือการคว้าแชมป์กลับสู่แผ่นดินสยามให้ได้อีกครั้ง

แชมป์สโมสรในแต่ละชาติจากทวีปเอเชียร่วมประชันฝีเท้ากัน ชลบุรีบลูเวฟเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ
ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ที่เป็นระดับเอเชีย
ถือว่าเป็นรายการใหญ่รายการหนึ่งนะครับของเอเชียครับ
ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าชลบุรีเป็นแค่สโมสรชลบุรีครับ
อยากให้ผู้คนคิดว่าชลบุรีเล่นในตัวแทนประเทศไทยครับ
ถือว่ามีความสำคัญ ในระดับหนึ่ง
หรือว่าอย่างมากก็ได้ครับ ก็ ยังไงก็ฝากแฟนๆเข้ามาชมกันเยอะๆครับ

ด้วยหน้าที่ตัวแทนทีมจากประเทศไทย
ต้องฝึกซ้อมหนักแค่ไหนในการคว้าแชมป์
ติดตามเรื่องของสโมสรชลบุรีบลูเวฟได้

การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยสำหรับเราเนี่ยมันมันมันมันยิ่งใหญ่มากนะครับ
แล้วก็เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นแรงใจนะครับ
เพราะว่าเราเป็นตัวแทนของประเทศนะครับที่จะไปแข่งกับประเทศอื่นนะครับ
แล้วก็ถ้ารายการนี้เนี่ยเราเป็นแชมป์ได้เนี่ยเราก็จะเป็นตัวแทนของโลกเลย
ที่ไปสู้กับทีมในยุโรปทีมอเมริกาใต้เนี่ย
ก็เป็นเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเกียรติประวัติของทีมของชาติเรานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คนไทยทุกคนนะครับเข้ามาเชียร์ทีมเรานะครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน